ติดตามไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
สิ่งหนึ่งที่ประสบกรณิกรไทยทั่วทั้งประเทศ
รัชกาลที่เก้าเป็นการตอบแทนพระมหา
ณาธิคุณของพระองค์ท่านนั่นก็คือการทำความดีถวายพ่อ
ทำความดีในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับซึ่งวันนี้ก็มีหลากหลายพื้นที่นะครับ
ที่พร้อมใจกันในการทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
คุณผู้ชมครับอย่างเช่นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
วันนี้ตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
นำโดยพลตำรวจรีวัญชัยเอกพรพิษผู้บังคับการสถานีตำรวจภูทร
จังหวัดนครศรีธรรมราชนำตำรวจในสังกัดพร้อมกับครอบครัว
ร่วมกันบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยมีเหล่าแพทย์และพยาบาลจากสภากาชาติไทยและประชาชน
ร่วมเข้าแถวบริจาคโลหิตกันอย่างต่อเนื่อง
โดยได้โลหิตไปจำนวน สามหมื่นห้าพัน ยูนิต
เพื่อนำไปใช้ในสาธารณกุศลต่อไป
ส่วนที่จังหวัดสุราธานีเขื่อนรัชประภา
ร่วมกับเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยวหลานอำเภอบ้านตาขุนจัดกิจกรรมทำดีเพื่อพ่อ
ครบรอบหนึ่งปีวันสวรรคตรัชกาลที่เก้า
ณบริเวณพระแท่นพปรสกบ้านเชี่ยวหลาน
มีประชาชนกว่าสามร้อยคนค่ะ
เข้าร่วมทำความสะอาดเก็บขยะตัดแต่งกิ่งไม้

สำหรับภปรสกเป็นสถานที่ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมประสบกรณิกรเมื่อปี สองพันห้าร้อย
และเสด็จพระราชดำเนินประกอบพระราชพิธี
ซึ่งถือเป็นครั้งสุดท้ายในการเสด็จทรงงานที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ด้านนายวรวิทย์
สุประโชคชัยนายกเทศมนตรีเทศบาลนครระยอง
ร่วมกับพระโบราณพิทักษ์เจ้าวาดวัดลุ่มพระอารามหลวง
เป็นเจ้าภาพพิธีบรรพชาสามเณรหนึ่งร้อยเก้ารูป
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยมีนายธิรวัตรสุดสุขรองผู้ราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธี
รองผู้ราชการจังหวัดระยองบอกว่าทางจังหวัดมีความภูมิใจที่เยาวชน
มีโอกาสร่วมทำความดีถวายแด่พ่อหลวงของประสบกรณิกรชาวไทย
อีกทั้งยังเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป
ขณะที่ชมรมตลาดนัดระยองสามัคคีร่วมกับพ่อค้าแม่ค้า
จัดกิจกรรมปรุงอาหารแจกฟรีให้กับประชาชนโดยเป็นอาหารประเภทข้าวแกงมากกว่า ยี่สิบ อย่าง
นอกจากนี้ร้านก๋วยจับชื่อดังในจังหวัดระยอง
ยังได้มาร่วมทำก๋วยจั๊บแจกให้กับประชาชนรับประทานฟรีอีกด้วยครับ
ส่วนที่จังหวัดตรังโรงเรียนสอนตัดผมชายเจียมรัฐถนนกันตังอำเภอเมือง
ก็ได้เปิดสอนตัดผมให้กับประชาชนที่สนใจฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่าย
แล้วก็ตัดผมฟรีให้ด้วยให้กับประชาชนทุกวัยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ค่ะ
นางสริญญาสองสรรเจ้าของโรงเรียนสอนตัดผมก็บอกว่า
ช่วงนี้เปิดสอนและรับตัดผมฟรีทุกวันยกเว้นวันพุธ
อกจากนี้ก็มีการจัดกิจกรรมนำนักเรียนออกไปตัดผมฟรีนอกสถานที่
ส่วนในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมก็จะนำนักเรียนไปตัดผมฟรีที่อำเภอนายงค่ะ
ที่จังหวัดประจวบคิริขันจิตอาสาอำเภอบางสะพานน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ด้วยการร่วมใจกันทำความสะอาดบริเวณวัดเขาโบดพระอารามหลวง
สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินยกช่อฟ้าพระอุโบสถเมื่อปี สองพันห้า
และยังเป็นสถานที่ถวายดอกไม้จันทร์ในวันพระพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
โดยก่อนเริ่มกิจกรรมประชาชนได้ยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
ณบริเวณที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยเสด็จพระราชดำเนิน
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในอำเภอปักทงชัย
ร่วมทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยการแจกต้นดาวเรืองให้กับผู้ที่สนใจ
อยากนำไปปลูกไปประดับตามอาคารบ้านเรือนเพื่อให้บานสะพรั่งสวยงามในช่วงพระราชพิธี

นางสาวสุกัญญาบอกว่าต้นดาวเรืองที่นำมาแจกในวันนี้ ได้สั่งซื้อมาในราคาต้นละสิบห้าบาท
และนำมาแจกให้กับบุคคลทั่วไปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า